มาต่อกันที่เรื่องราวของที่มีคุณพ่อคนหนึ่งเขาเอาภาพและข้อความเป็นของลูกชายเขานะ
ที่ถูกพยาบาลแทงน้ำเกลือพาดไม่เข้าเส้นเลือดแต่ว่าไปอยู่ที่ผิวหนังทำให้ผิวหนังตาย

ล่าสุดก็ทางด้านของผอโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเขาออกมาชี้แจงว่า
เหตุการณ์นี้ยอมรับแล้วก็จะชดใช้ค่าใช้จ่ายแล้วก็จะรักษาให้จนกว่าจะหายดีนะครับ
กรณีคุณพ่อของเด็กชายวัยหนึ่งขวบกับหกเดือน
พาลูกชายไปรักษาอาการเป็นผื่นคันนะฮะ
โดยพยาบาลก็แทงน้ำเกลือพลาดไม่เข้าเส้นเลือดหลายชั่วโมงครับ
แล้วมันไปอยู่ใต้ผิวหนังนะฮะทำให้แขนลูกบวมผิวหนังตายเป็นแผลเวอะหวะไปหมดเลยเนี่ย
ครอบครัวก็พยายามติดต่อไปยังผู้อำนวยการของโรงพยาบาลหลังจากเกิดเหตุสองวัน
ก็คือวันที่แปดจนถึงวันที่สิบเมษายนจนยังไม่ได้คำชี้แจง
แต่ก็ได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่ว่าให้รอการติดต่อกลับ
คุณพ่อก็ทนไม่ไหวแล้วครับเห็นลูกเจ็บทรมานเป็นแผล
ตัดสินใจโพสต์ในเฟซบุ๊กจนเป็นเรื่องราวเป็นข่าวใหญ่โต
ล่าสุดเมื่อวานนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดมนะครับ
เป็นภูมิในการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก็ยอมรับแล้วครับ
ชี้แจงเลยแถลงข่าวสอบถามไปยังพยาบาลเป็นคนที่ให้น้ำเกลือกับเด็กแล้ว
พยาบาลคนดังกล่าวก็ยอมรับในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
และยืนยันว่าจะเข้าไปขอโทษพ่อเด็กแม่เด็กหลังจากนี้นะครับ
ขณะเดียวกันทางโรงพยาบาลได้เจรจากับพ่อกับแม่เด็กเรียบร้อยแล้ว
โดยจะรับผิดชอบตามข้อตกลงสามข้อที่คุณพ่อร้องขอมา
คือหนึ่งจะให้เด็กพักรักษาตัวในห้องเดี่ยวแบบพิเศษ
ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของบุคลากร
รวมถึงหากมีภาวะแทรกซ้อนทางโรงพยาบาลต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด
จะรักษาจนกว่าเด็กจะหายเป็นปกติ
อันนี้คือสามข้อที่โรงพยาบาลรับคำร้องขอของพ่อของเด็กนะครับ
ขณะที่นายปัญญามหาศุกร์พ่อเด็กเปิดเผยว่าสบายใจขึ้นแล้วครับ
หลังจากโรงพยาบาลหลังจากพอชี้แจงและรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ส่วนตัวอยากให้สังคมมองว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากตัวบุคคล
ไม่ได้อยากให้มองโรงพยาบาลในแง่ลบ
แต่อยากมองในตัวบุคคลที่ผิดพลาดมากกว่า
ส่วนอาการของเด็กชายวัยหนึ่งขวบหกเดือน
ตอนนี้อาการแขนบวมยุบลงแล้วครับ
เหลือเพียงอาการของภาวะเนื้อตายบริเวณข้อมือ

ซึ่งทีมแพทย์ก็ยืนยันว่าจะทำการรักษาอย่างเต็มที่

อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับบุคลากรของโรงพยาบาล
ต้องมีความเชี่ยวชาญต้องดูแลเอาใจใส่ผู้ป่วยอย่างดีนะครับ